ดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตีห้าวันนี้นะคะที่จังหวัดชุมพรค่ะ
แม่ลูกเขานั่งรถกระบะมาด้วยกันลูกชายอายุยี่สิบห้าปีเป็นคนขับ
คุณแม่ก็นั่งมาข้างหน้าคุณแม่เนี่ยโอ้โหเป็นเศรษฐีนะ
เป็นเจ้าของร้านขายของอุปโภคบริโภครายใหญ่ที่สุดในอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง
เขาไปซื้อของที่ชุมพรจะเอาไปขายในพื้นที่เขา
ช่วงกำลังขับกลับนี่แหละค่ะมันเป็นทางโค้ง
และชาวบ้านบอกว่าตรงทางโค้งตรงนี้เป็นทางโค้งอันตรายนะ
กำลังก่อสร้างถนนอะไรด้วยมืดด้วยหมอกลงด้วย
คาดว่าน่าจะขับมาเร็วแล้วก็แหกโค้งเนี่ยค่ะ
แล้วทั้งคู่ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย
กระแทกกระจกแล้วกระเด็นออกมานอกรถ
คุณแม่เนี่ยเสียชีวิตนะคะส่วนลูกชายคนขับเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
เนี่ยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีห้าวันนี้นะคะ
บนถนนเพชรเกษมในพื้นที่บ้านจอปรหมู่เจ็ด
ตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
สภาพคือพังยับเลยอะค่ะกระจกประตูด้านขวา
กระจกหลังแตกแล้วก็หลุดออกมาทั้งบาน พืชผักผลไม้เนื้อไก่สินค้าที่อยู่ท้ายกระบะเนี่ยนะคะ
คันนี้เป็นของชาวบ้านจอดอยู่ข้างทางถูกชนถูกกระแทกก็พังเสียหายไปอีกหนึ่งคัน
บนถนนพบนางชลีธนบัตรอายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวระนองเสียชีวิตในสภาพคอหักนะคะ
โหลกศีรษะยุบ บาดแผลชะกันตามตัวหลายจุดเลยอะค่ะ
แล้วก็ที่ตัวมีสร้อยคอทองคำแหวนทองคำสร้อยข้อมือ
ในรถกระบะก็มีกระเป๋ามีเงินสดอยู่ด้วยนะคะรวมรวมทรัพย์สินเป็นแสนนะ
เจ้าหน้าที่ก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานทรัพย์สินเหล่านี้ก็คืนให้กับญาติไปนะคะ อืม
ลูกชายอายุยี่สิบห้าเป็นคนขับกระเด็นออกมานอกรถเหมือนกัน
แต่ว่าบาดเจ็บสาหัสกระโหลกศีรษะร้าว

เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
จากการสอบสวนก็รู้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
นายอนุชาติผู้บาดเจ็บเนี่ยขับรถกระบะพานางชะลีผู้เป็นแม่
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของอุปโภคบริโภครายใหญ่ที่สุด
ในอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองไปซื้อของกันนะคะ
ตลาดกลางขายส่งในตัวเมืองชุมพร
ขากลับก็บรรทุกสินค้ามาเต็มกระบะหลังเลย
ระหว่างทางเป็นป่าเขาหมอกลงหนาทึบแทบมองไม่เห็นเส้นทาง
แล้วถนนตรงนี้อยู่ระหว่างการขยายช่องจราจร

พอมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่านายอนุชาติน่าจะขับรถเร็ว
เสียหลักหลุดโค้งหรืออาจจะหลับใน
ก็เลยทำให้แหกโค้งรถพลิกคว่ำหลายตลบค่ะ
เหวี่ยงทำให้สองแม่ลูกกระแทกกระจกประตู
จนแตกแล้วกระเด็นออกมานอกรถ
แม่เสียชีวิตลูกชายคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยก็เลยกระแทกกระจกแล้วก็กระเด็นออกมานะคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเวลาช่วงที่หมอกลงหนาทึบคือมองแทบไม่เห็นเส้นทางเลยนะคะ
ช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุคาดว่าสักประมาณตีสามตีสี่หมอกลงอะค่ะ
ถนนอยู่ระหว่างขยายเป็นสี่เลนใกล้เสร็จแล้วแต่ไม่มีการตีเส้นจราจร
เกาะกลางถนนก็ถมเป็นเนินดินสูงอะค่ะยังไม่เสร็จเรียบร้อยด้วย
สภาพถนนมืดทึบด้วยไม่มีไฟส่องสว่างด้วย
แล้วก็รถกระบะเนี่ยเสียหลักหลุดโค้งไปข้างทางแล้วหมุนไปชนกับกองหน่อพันมะพร้าวน้ำหอมสามร้อยหน่อตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้พังราบเป็นหน้ากลองแบบนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมก็ดูภาพเนี่ยตอนที่ไปกู้ภัยกันตอนนี้อันนี้รุ่งสางแล้วนะ
ใช่แล้วขนาดรุ่งสางยังมีหมอกค่ะ
ชาวบ้านเลยบอกว่าจุดตรงนี้มันอันตรายนะคะเป็นทางโค้งอันตรายแล้วด้วย
ถนนกำลังทำด้วยยังทำไม่เสร็จหมอกลงด้วยแล้วก็อาจจะขับเร็วด้วยอะค่ะ
ตำรวจสพเมืองชุมพรก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงสำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
อืมอ่าเดินทางไปไหนก็คาดเข็มขัดนิรภัยกันไว้ก่อนนะ
ใช่ค่ะอย่างน้อยก็ช่วยเซฟตี้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ